เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยก็คือรอฟังข้อมูลเพิ่มเติม
อยากรู้ไปพร้อมกันนั่นแหละว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับน้อง

วันนี้เนี่ยเรารวบรวมข้อมูลมาให้คุณผู้ชมนะ
ทั้งข้อมูลจากฝั่งผู้เชี่ยวชาญ
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ทางนิติวิทยาศาสตร์
รวมถึงข้อมูลฝั่งความเชื่อก็รวมมาให้เหมือนกัน
ใช่ค่ะคือถ้าจะนับตั้งแต่วันที่น้องชมพู่หายตัวไป
วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม มาจนถึงวันนี้ สี่สิบเอ็ด วันแล้วนะคะ
ตำรวจยังจับตัวคนร้ายไม่ได้
วันนี้จะมาเริ่มต้นจากมูลเหตุแห่งคดี
คือตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้ง
ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าคนร้ายก่อเหตุ
เพราะว่าต้องการที่จะมีการอนาจารย์ประเด็นอนาจารย์ก็ยังไม่ตัดทิ้ง
เรื่องที่คนร้ายก่อเหตุเพราะเรื่องความเชื่อทางศัยศาสตร์
ตั้งใจจะเอาบางส่วนของร่างกายน้องชมพู่ไป

หรือแม้กระทั่งความขัดแย้งภายในครอบครัว

ใช่อีกแบบนึงอันนี้เป็นเหมือนข้อมูลชุดใหม่เลย

น้องไม่ได้ถูกใครทำให้เสียชีวิต
แต่ว่าน้องเนี่ยพลาดไปเหยียบสายไฟจนถูกไฟช็อตตาย
อันนี้เป็นนิมิตใหม่จากพระที่อยู่เชียงรายนะคะ
พระรูปนี้เนี่ยนะคะก็เดินทางมาหาครอบครัวน้องชมพู่ค่ะ
มาพูดคุยตอนแรกก็คือตั้งใจมาให้กำลังใจพ่อกับแม่น้องชมพู่นะคะ
แล้วก็มาเล่าให้ฟังว่ามีนิมิตถึงน้อง
นิมิตเห็นว่าน้องไม่ได้ถูกใครฆ่า
แต่วันเกิดเหตุท่านเล่าเป็นฉากเลยนะ
บอกว่าวันเกิดเหตุน้องชมพู่เล่นอยู่
แล้วน้องได้ยินเสียงใส่ไม้ค่ะ
สงสัยก็เลยเดินตามเสียงไปเรื่อย
ในมือน้องเนี่ยถือของเล่นที่เป็นรถแบ็คโฮลไปด้วย
แล้วระหว่างทางที่เดินไปตามเสียงสายไม้ไปเนี่ย
น้องดันไปเหยียบสายไฟ
เลยถูกนี่ค่ะจังหวะนี้เลยถูกไฟช็อกเสียชีวิต
ซึ่งคนที่ทำงานอยู่ตรงนั้นน่ะ
เห็นว่าน้องเสียชีวิตก็ตกใจ

เลยตัดสินใจอุ้มศพไปซ่อนกลางป่าค่ะ

เขาบอกว่าชมพู่ไปเหยียบสายไฟ

แล้วก็ที่เท้านั่นจะมีแผล

พอไฟดูดปุ๊บเขาตายตรงนั้นทันทีเลย

ความร้อนของไฟนี่แรงมาก

จนทำภายในเนี่ยช้ำไปหมดเลย
เหมือนกับ เหมือนกับเอาน้ำร้อน
น้ำร้อนใส่ปากเลย ตายทันที อืม

มีคนกลัวว่าเด็กมาตายในบ้าน
ในบ้านเขาก็เลย อุ้มออกไป

พระรูปนี้ไม่ได้บอกแค่ว่าน้องเสียชีวิตเพราะอะไรนะคะ
แต่บอกถึงเบาะแสคนร้ายด้วยนะ

เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ได้มีคนฆ่าน้อง
แต่ถ้าจะหาคนเคลื่อนย้ายศพน้องน่าจะหาได้
พระท่านบอกนะคะว่าถ้าอยากรู้ว่าเป็นใครสังเกตแบบนี้เลย

อืม มีพิรุษ เขา

หน้าตาอะไรเนี่ยมันจะซีดหมด

แต่ว่าในในนิมิตบอกว่าให้

กันพยานไว้สองคน

เราก็เลยไปสอบถามช่างที่

พฤษภาคมที่น้องหายตัวไป
เนี่ยนะช่างโด่งคนเสื้อสีฟ้าเนี่ยค่ะสักเจ็ดโมงเช้าก่อนมาทำงานที่บ้านของนายแอม
อยู่ใกล้กับบ้านน้องชมพู่เขาก็เดินแวะไปดูน้องชมพู่ที่หน้าบ้าน
ก็ยังเห็นน้องชมพู่นั่งกินข้าวกับพ่อแม่ใส่เสื้อกล้ามสีขาวแล้วก็กางเกงขาสั้นสีส้ม
ก็เป็นชุดวันที่น้องหายตัวไปนะคะสิบนาทีถัดมาเขาก็เริ่มไปทำงานต่อเติมบ้านของนายแอ๋ม
อยู่ใกล้ใกล้บ้านน้องชมพู่แล้วทำงานไปเรื่อยจนกระทั่งเก้าโมงกว่าค่ะ
ได้ยินเสียงคนตะโกนถามหาใครเห็นน้องชมพู่บ้างน้องชมพู่หายตัวไป
ไปไม่นานก็เกิดไฟฟ้าดับเขาก็เลยหยุดทำงานแล้วก็เลยออกไปช่วยกันตามหาน้อง
แต่สุดท้ายก็หาไม่เจอจนกระทั่งตามข่าวนะคะสิบสี่พฤษภาคม
ก็เจอร่างน้องอยู่บนภูเหล็กไฟในสภาพที่เปลือยกายแล้วก็เสียชีวิตแล้ว
กลายเป็นว่าทั้งช่างโด่งช่างวานเนี่ยกลายเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะว่าอยู่ใกล้กับน้องมากที่สุด
ตำรวจก็เรียกตัวเขาไปสอบปากคำครั้งแล้วครั้งเล่าจนคนเนี่ยคิดว่าเขาเป็นคนร้ายกันหมดแล้ว
ได้รับความเดือดร้อนนะเพราะว่าถูกยกเลิกจ้างงานด้วย
จุดที่เขาทำงานวันนั้นเนี่ยมันดันเป็นมุมอับมองไม่เห็นหน้าบ้าน
แล้วก็ไม่เห็นคนที่อยู่ในบ้านน้องชมพู่เนี่ยค่ะเป็นมุมแบบนี้
คือมันมองไม่เห็นอะไรเลยอะค่ะมันอยู่ค่อนข้างแบบเป็นมุมอับมากมาก
ต่อให้อยู่ใกล้กันเท่าไหร่ก็ไม่อาจรู้ได้ว่ามีใครเดินมาหรือเปล่า
มีคนแปลกหน้าหรือมีใครอุ้มน้องไปที่ไหนยังไงบ้าง
ส่วนกรณีนิมิตของพระเนี่ยช่างโด่งกับช่างวาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่า
โอ้โห ถ้าท่านรู้ขนาดนั้นเนี่ยไปขอหมายสารมาจับคนร้ายเลยดีกว่า
ตอนนี้เนี่ยชาวบ้านเอ่ยพวกเขาเอ่ยเนี่ยลำบากมาเยอะแล้วอะ
งานก็ทำไม่ได้รายได้ก็ไม่มีแถมมองหน้ากันก็แทบจะไม่ติด
เพราะต่างคนต่างระแวงกันเองว่าเป็นคนร้ายหรือเปล่า
ค่ะเป็นผู้ต้องสงสัยกันไปทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ
ก็เลยอยากจะขอวอนนะคะว่าจะเป็นพระสงฆ์ร่างทรงหรืออะไรก็ตามเนี่ย
อย่าทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนไปกว่านี้เลยให้ตำรวจทำงานดีกว่า
แล้วถามว่าจะจับคนร้ายได้ไหมเราก็ถามอย่างนี้ เรื่องนี้มันก็เป็นนิมิตของพระ
ซึ่งมันก็ไม่ใช่ความจริง ไม่รู้จะทำยังไง
ก็พระก็พูดอย่างนั้นอีกส่วนหนึ่งผมก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ด้วย

หนึ่งก็คือตอนก่อนหน้านี้เราก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยแล้ว

ตอนนี้ยังมีพระมาพูดแบบนี้อีกอะ
บอกนิมิตแล้วเราก็ทำงานอยู่ตรงนี้

ผมบอกว่าอย่างนี้ถ้าพระรู้จริง
พระไปขอหมายสารจากมาเลย

ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงก็ช่วยถอยห่างให้ไปประมาณ

พระมาชี้คนนู้นบ้างมาชี้คนนี้บ้าง

เห็นตรงนู้นไหมครับพี่ เห็นไหม เห็นไหม

พี่เห็นผมน่ะไม่เห็นครับ ผมไม่เห็น ไม่เห็น ครับ

มองทะลุไปไม่ได้
ก็ต้องย้ำอีกทีนะคะว่าประเด็นนี้
ที่คาดว่าน้องชมพู่ถูกไฟช็อตเสียชีวิต

ของพระรูปหนึ่งจากจังหวัดเชียงรายนะ
ไม่ได้เป็นการคาดการณ์จากพยานหลักฐาน

ใช่ค่ะทีนี้มีประเด็นเรื่องที่ว่าวันเกิดเหตุที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ยไฟในหมู่บ้านดับจริงๆอันนี้แม่น้องชมพู่เคยบอกไว้คุณนฤทธิ์บุญนิ่มทีมข่าวเราที่ปกติก็คือจะเกาะติดสถานการณ์
ที่บ้านของพ่อแม่น้องชมพู่อยู่แล้วนะคะก็เลยไปถามถึงข้อสันนิษฐานนี้กับคุณแม่น้องชมพู่เหมือนกันว่า
มีข้อมูลนี้ออกมาจากความฝันของพระสงฆ์

แม่เนี่ยบอกว่าลูกแม่ไม่ได้เดินไปเหยียบสายไฟ

เพราะถ้าน้องถูกไฟฟ้าช็อตจริงเนี่ย
ทำไมแพทย์นิติเวศทั้งสามโรงพยาบาลเขาถึงไม่บอกล่ะ
คือถ้าเกิดสมมุติว่าน้องถูกไฟช็อตจริงเนี่ยนะ

เป็นรอยไหม้ตรงส่วนใดก็ส่วนหนึ่ง

ถูกต้องหมอไม่มีทางมองข้ามไปได้อยู่แล้ว
น่าจะสรุปจากสภาพศพได้เลยด้วยซ้ำ
แม่ก็บอกว่าน้องชมพู่เนี่ยไม่เคยออกไปวิ่งเล่นนอกบริเวณบ้านเลย
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าน้องไปเหยียบสายไฟที่ช่างในหมู่บ้านกำลังใส่ไม้กันอยู่แล้วพลาดเกิดเสียชีวิตหรือเปล่า
แล้วก็คนกลุ่มนั้นก็เลยกลัวความผิดเอาศพน้องไปอำพรางบนภูเหล็กไฟ

ช่างที่สายไม้เนี่ยก็คือมีช่างวาใช่ไหม
ถ้าช่างวาเห็นน้องชมพู่ถูกไฟช็อกจริงเนี่ย
มั่นใจว่าสิ่งที่ช่างวาจะทำไม่ใช่อุ้มน้องขึ้นไปภูเหล็กไฟ
แต่จะอุ้มน้องไปโรงพยาบาล
ไม่น่าจะเป็นไปตามที่พระนิมิตรหรือว่าคนอื่นกล่าวหากันโดยไม่มีหลักฐาน
แม่ยืนยันคำเดิมค่ะว่าน้องชมพู่ต้องถูกใครสักคนเอาตัวไปทำร้าย
ไม่ใช่เป็นเพราะอุบัติเหตุแล้วนำศพไปอำพรางอย่างแน่นอนนะคะ ช่างวาเป็นเพื่อนแม่ค่ะ แล้วเขารักลูกแม่ด้วยเขาต้องพาน้องไปหาหมอสิ ไม่ใช่เอาไปทิ้งเขาไม่แน่ใจหรอกว่าน้องตายน่ะ แล้ว คนก็เยอะด้วยนะช่างไม่ได้ทำงานแค่สองคน มีคนกลุ่มนึงอยู่กับช่างด้วย คนกลุ่มนั้น อืมอืมไม่ใช่ว่าเอาอืมและอีก อย่างอืม อืมครับ
ไม่ปกป้องช่างแน่นอนถ้าน้องไปเหยียบไฟมันมีตั้งห้าหกคนต้องมีสักคนที่มีพิรุธค่ะ
แม่คิดว่าถ้าไฟช็อตน้องจริง
หมอที่ตรวจไม่น่าจะไปถึงสามที่นะ
น้องน่าจะไม่ได้ใช่ไม่ใช่ว่าจะผ่าถึงสามที่นะ
เพราะว่าหมอต้องตรวจเจอว่าน้องโดนไฟช็อตตั้งแต่แรกแล้ว

ใช่ค่ะทีนี้เพื่อความสบายใจของคุณแม่และคุณพ่อของน้องชมพู่
และเพื่อหาคำตอบให้คุณผู้ชมนะคะว่านิมิตของพระสงฆ์รูปนี้เนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหม
ทีมข่าวของเราก็เลยขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ว่า
งั้นเดี๋ยวผมจำลองเหตุการณ์ดูให้หน่อย
จำลองดูเลยค่ะคือให้ทั้งช่างวาแล้วช่างโด่งอะค่ะ
เอาเครื่องใส่ไม้มาใส่กันให้ดูเลย ว่ามันลักษณะการใสเสียงมันดัง มากน้อยแค่ ไหน นะคะ ค่ะ เออเสียงจะดัง ขนาด ไหน
ซึ่งเนี่ยค่ะทีมข่าวเราเนี่ยวัดระดับเสียงด้วยนะ
วัดระดับเสียงตอนช่างกำลังใส่ไม้
เขาบอกว่าความดังอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้าถึงเก้าสิบ เดซิเบล
ถ้าพูดให้คุณผู้ชมนึกภาพออกเสียงเวลาที่เราคุยกันปกติเนี่ย
ระดับความดังมันอยู่ที่ เก้าสิบ เดซิเบล
แต่ถ้าเสียงจราจรรถยนต์รถจักรยานยนต์เนี่ยมันอยู่ที่ แปดสิบ เดซิเบล
ซึ่งเสียงการจราจรบางครั้งเนี่ยมันก็ดังจนกลบเสียงพูดคุยกันเหมือนกันนะคะ
ก็เป็นไปได้ว่าตอนที่กำลังใส่ไม้ช่างทั้งสองคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงเด็กร้องก็เป็นไปได้
คุณผู้ชมลองฟังเสียงกันชัดๆเลย ตอนนั้นเราไม่ได้ยินเสียงรถเสียง หมาเห่าหรือเสียงเด็กร้องอะไรใช่ไหม ไม่เลยครับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ก็ตามที่นักข่าวของเราจำลองเหตุการณ์นะคะถ้าถามว่าขณะที่ช่างกำลังใส่ไม้อยู่เสียงดังไหม
มันก็ดังประมาณนึงอาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงที่ใส่ไม้ถ้าน้องชมพู่ร้องหรือมีการร้องขอความช่วยเหลือก็อาจจะไม่ได้ยิน
ถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงจังหวะเวลานั้นพอดีนะคะ
คุณผู้ชมก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะคะ ตราบใดที่ยังจับคนร้ายไม่ได้มันก็จะมีเรื่องราวของความเชื่อ ทางไสยศาสตร์หลากหลายรูปแบบ อืม ค่ะ
ต่อเนื่องเลยอะค่ะคือคุณแม่ของน้องชมพู่ถึงขั้นเอ่ยปากบอกกับทีมข่าวของเรานะคะว่าทุกวันนี้ตั้งแต่เริ่มต้นของคดีน้องชมพู่เนี่ยนะ
มีคนที่เกี่ยวข้องกับมุมของความเชื่อติดต่อหาแม่บ่อยมากเยอะมากทุกวัน แม่บอกว่าร่างทรงเนี่ยวันวันหนึ่งเป็นแบบโอ้โห ห้าหกคนทุกวันนะ ที่โทร ไปนะใช่ ใช่ที่ติดต่อ ไปเนี่ยอืมทุกวัน วัน ละเหรอคะ สี่สิบ
วันนี้แปลว่าสองร้อยกว่ารายแล้วนะ โอ้โหแม่บอกเยอะขนาดนั้นดังนั้นนะคะทีมข่าวของเราก็เลยจะขอรวบรวมในมุมของความเชื่อนะคะ ว่าร่างทรงพระหมอธรรมหมอดูแต่ละคนอะ เขามีการคาดการณ์เอา ไว้ยังไงบ้างสำหรับคดีนี้นะคะ อืม ค่ะ
เฟี้ยวฟ้าวแบบจำได้เพราะใส่หมวกแบบคาวบอย
นอกจากนี้ตัวท่านเองนะคะถูกวิจารณ์เรื่องของการอวดอุตริ
ใบ้หวยให้ตัวเลขจนสำนักพุทธออกมาว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วนะคะ
นี่นะคะพระเดือนชัยนะคะ
ทีนี้ค่ะพระอีกรูปค่ะก็ฮือฮาไม่แพ้กันพระมานะชัยธิระยาโน
พระสงฆ์จากวัดป่าธรรมเจริญนะคะไปทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณให้กับน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
ระหว่างทำพิธีพระรูปนี้ก็บอกว่านิมิตเห็นเหมือนกัน
นิมิตเห็นเห็นคนร้ายสองคนคนหนึ่งผอมสูงอีกคนนึงอ้วน
เป็นคนทำร้ายน้องใช้วิชาอาคมปิดบังเอาไว้แล้วก็ปั้นดินน้ำมัน
นิมิตที่เห็นเนี่ยนะคะก็บอกว่าตำรวจไม่ต้องไปตามจับให้เหนื่อยหรอก
เดี๋ยวคนร้ายมามอบตัวเองในวันพระใหญ่นั่นก็คือวันที่ห้ากรกฎาคม
ราชเสมานาเกตสมันตาสัตโยเจนะสัทธิธรรมจาระปริกิติระกติระกติมสิมิมงคลแปดที่ นี่
คือตอนทำพิธีนะคะเมื่อสักครู่ ใช่ พระมานะชัยใช่ไหม จริงพระมานะชัยนี่ก็โดนสำนักพุทธตักเตือนไปแล้วเหมือนกัน
พระครูบาอริยชาติอริยจิตโตเจ้าอาวาสวัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงรายค่ะ
เป็นหนึ่งในพระสงฆ์ที่เคยทำพิธีเปิดถ้ำในเหตุการณ์สิบสามหมูป่าติดถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
ท่านก็ได้พูดถึงคดีน้องชมพู่ท่านบอกว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีที่เกี่ยวกับเรื่องราวความอาถรรพ์เลย
แต่เป็นคดีฆาตกรรมคนร้ายคงมีหนึ่งถึงสองคน
มือฆ่าน่าจะเป็นคนใกล้ตัวที่สุดหรืออาจจะเป็นคนในครอบครัว
ส่วนพระที่มาทำนายอีกรูปหนึ่งนะคะพระอาจารย์ลายค่ะ
เจ้าสำนักสงฆ์โครณาที่ใช้วิชาตาทิพย์ บอกว่าเห็นคนร้ายเป็นผู้ชายผิวดำแดง
เอาเสื้อของน้องชมพู่ไปซ่อนไว้บนแหล่งน้ำบนภูเหล็กไฟ
แล้วก็เอาถุงมัดปากถุงเอาไว้ถ่วงหินเอาไว้
เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องชมพู่เกิดจากความขัดแย้งของคนในครอบครัว
ปัญหาเรื่องของที่ดินหรือมรดกที่แบ่งกันไม่ลงตัวสุดท้ายมาลงกับเด็ก
นี่นะคะ ก็พระแต่ละรูปที่ออกมาให้ข้อมูลคือก็ใช้คำว่านิมิตนะคะ
ทุกรูปใช้คำว่านิมิตเห็นอืมทีนี้ค่ะนอกจากพระก็มีร่างทรง
หมอธรรมตาทิพย์แห่งบ้านกกอกเพ่งกระแสยาน
บอกว่าคนร้ายมีสองคนเป็นคนมีวิชาอาคม
เล่นคุณสัยมนต์ดำใช้วิชาสับเปลี่ยนที่ซ่อนหลักฐานไปมา
หมอธรรมแนะนำให้พ่อกับแม่ของน้องชมพู่บนบานสารหลักบ้านให้ช่วยตามหา
แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเปิดทางให้พ่อกับแม่ของน้องชมพู่บอกว่าไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบนี้
แต่สุดท้ายก็ทำนะก็ไปทำตามนะคะก็ไปไหว้สารหลักบ้าน
ร่างทรงพ่อปู่ต้นยางไพรพอทำพิธีแล้วเนี่ย
พอร่างทรงประทับร่างตัวสั่นนะคะนี่นะคะบอกว่าเห็นคนร้ายว่ามีสองคน
คนหนึ่งเป็นคนนอกพื้นที่อีกคนเป็นคนในหมู่บ้าน
น้องชมพู่ไม่ได้ถูกทำร้ายหรืออะไรแต่ถูกปล่อยให้ตายเอง
จุดที่ตายไม่ได้อยู่บนเขาแต่อยู่ข้างล่าง
พอเสียชีวิตแล้วก็เลยเอาศพไปทิ้งบนเขา
ตอนนี้คนร้ายสองคนยังอยู่ดีสบายดีไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร
ยังคงเดินไปมาทั่วหมู่บ้านค่ะ อืม นี่ค่ะก็มุม มุมความเชื่อค่ะ
เป็นความเชื่อของแบบบุคคลที่แบบจับต้องได้บางคนก็เดินทางมาถึงบ้านของพ่อแม่น้องชมพู่
บางคนก็ทีมข่าวไปหาหรือพ่อแม่น้องชมพู่ครอบครัวไปหาบ้าง
ทีนี้ต้องบอกว่ามันมาทุกรูปแบบนะยุคนี้เรา สี่จุดศูนย์ แล้วหรือยังนะ
มาหลายรูปแบบมากคุณแม่บอก หลายรูปแบบจริงๆค่ะมาเป็นข้อความแชทไลน์ก็มี
เป็นเชิงคำทำนายนะคะวันนี้รวบรวมมาให้ดูเหมือนกัน
ซึ่งคุณแม่บอกว่าตั้งแต่วันที่น้องหายตัวไป
เกิดเรื่องเกิดราวจนถึงวันนี้เนี่ยพระเอ๋ยร่างทรงหมอดูต่างต่าง
เป็นร้อยรายค่ะแวะเวียนกันเข้ามาแม่เข้าใจนะคะว่า
ก็เป็นความหวังดีแล้วก็เป็นความตั้งใจที่อยากจะช่วยเหลือ
คุณนฤทธบุญนิ่มค่ะขอคุณแม่บอกว่าช่วยเปิดข้อความในโทรศัพท์มือถือ
ให้ดูหน่อยได้ไหมว่าเออมีใครเขาติดต่อมาแนะนำวิธีการอะไรยังไงบ้าง
คุณนฤทธิเนี่ยไล่ดูจนตาแฉะเลยเหมือนกันนะคะ
มาให้ดูสี่คนเน้นที่มีทั้งความแปลกความประหลาดให้ดูนะคะ
คนแรกค่ะคุณผู้ชม ส่งข้อความมาหาแม่น้องชมพู่พร้อมแคปหน้าจอแบบเนี้ย
อืมเป็นแคปหน้าจอภาพข่าวนะคะแล้วก็เห็นวงสีขาวขาวแบบนี้ไว้ใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าเนี่ยมันคือที่อ่างกกบนภูเหล็กไฟ
ตัวเขาอะเห็นลักษณะใบหน้าคนร้ายอยู่ตรงต้นไม้เนี่ยค่ะ ต้นไม้ตรงนี้คือจุดที่น้องชมพู่หายตัวไป
เขาแคปมาแล้วก็บอกแม่ว่าเนี่ยดูสิให้เพ่งมองตรงต้นไม้นี่ดี
จะเห็นหน้าคนร้ายแล้วก็จะเห็นจุดที่ซ่อนเสื้อ
ซึ่งอยู่บริเวณทางน้ำไหลค่ะบอกให้แม่น้องชมพู่ไปหาเลย
ตั้งแต่ต้นทางน้ำจนสุดปลายน้ำถ้าแม่น้องชมพู่ไม่เชื่อนะ
เหนื่อยต่อไปได้เลยอืมเห็นหน้าคนร้ายในต้นไม้
นี่คนแรกนะคะคนที่สองค่ะคุณผู้ชมเป็นหมอร่างทรง
ส่งข้อความมาเหมือนกันบอกว่าเสื้อของน้องที่เป็นหลักฐานสำคัญที่ตำรวจหาอยู่เนี่ยนะ
เป็นเสื้อสีเขียวดำชมพูและมีลายการ์ตูนซ่อนอยู่บนต้นไม้ไม่ไกลจากจุดที่พบศพไม่เกินห้าร้อยเมตร
เสื้อน้องนี่น้องไม่ได้ใส่เสื้อกล้ามสีขาวเหรอคะ
ที่บอกว่าตามหาเสื้อกล้ามสีขาวของน้องที่ยังหาไม่เจอ อันนี้ไม่แน่ใจว่าดูข่าวสำนักไหนมานะ
บอกว่าน้องเสื้อน้องใส่เสื้อสีเขียวดำลายสีชมพูขาวลายการ์ตูนลายเยอะมากนะคะ
บอกให้แม่น้องชมพู่ไปสังเกตต้นไม้สีเขียวอ่อนที่สูงไม่เกินสองเมตรขนาดลำต้นคล้ายกับตุ่มน้ำ
เสื้ออยู่ตรงนั้นแหละ คนที่สามค่ะโอ้โหคนนี้
ไลน์มาหาแม่น้องชมพู่บอกว่า ฝัน ฝันถึงน้องชมพู่มาเกือบสองอาทิตย์แล้ว
พ่อแม่ไม่ฝันเลยนะพ่อแม่ไม่ฝันถึงน้องชมพู่เลยนะคะ
แต่คนนี้เขาบอกเขาฝันถึงน้องชมพู่มาสองอาทิตย์แล้วค่ะในฝันเนี่ยน้องมาบอกเขาว่า
น้องถูกฆ่าอยู่ในป่ายางแล้วก็โดนอุ้มขึ้นไปบนเขา
คนที่ฆ่าน้องสูงประมาณร้อยหกสิบเซนติเมตรตัวผอมผิวดำแดง
วันที่ก่อเหตุคนร้ายใส่เสื้อสีน้ำเงินแขนยาวกางเกงผ้ามัน
ส่วนจุดที่ซ่อนเสื้อเนี่ยอยู่ในสวนยางแถวบ้าน
คนร้ายฝังเสื้อเอาไว้เนี่ยค่ะเขียนมาร่ายยาวแบบนี้เลยเล่าให้ฟัง
ส่วนคนที่สี่ฝันเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าคนที่สี่
เขาฝันแปลกฝันว่าเห็นคนร้ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายน้องชมพู่
ตั้งหกคนนะคะแล้วเขาฝันว่าเขาพยายามจะเพ่งมองหน้าแล้วนะ
หกคนที่ว่าเนี่ยแต่สะดุ้งตื่นทุกทีเลยอะ
กี่ทีจะเพ่งมองหน้าคนร้ายสะดุ้งตื่นทุกทีเลย
จำหน้าคนร้ายไม่ได้เลยค่ะและที่สำคัญไม่ได้มาเป็นตัวอักษรอย่างเดียว
แคปภาพมาด้วยค่ะ แคปภาพถ่ายบริเวณศาลหลักบ้านที่อยู่ข้างบ้านน้องชมพู่มาให้ดูด้วย
กราวก็จะเป็นใบไม้ต้นไม้เขาบอกว่าเนี่ย
ผมเห็นน้องชมพู่ที่เป็นวิญญาณยืนอยู่ตรงนั้นน้องยังวนเวียนอยู่ที่บริเวณบ้าน
ไม่ไปไหน อันเนี้ยค่ะที่เขาแคปมาแล้วบอกว่า
นั่นน่ะวิญญาณน้องชมพู่คุณเข็มสอนคุณเห็นไหมคะ
ดิฉันเห็นใบไม้เขียวเขียวค่ะ อืม อ่าเห็นเหมือนดิฉันเลยค่ะ
แม่น้องชมพู่เองก็เห็นแบบนั้นเหมือนกันคือใบไม้สีเขียวนะคะ
แม่น้องชมพู่บอกว่าก็ถ้ามาประมวลความถี่ทั้งโทรหานับตั้งแต่น้องชมพู่หายตัว
จนพบเป็นศพจนถึงวันนี้สี่สิบเอ็ดวันร่างทรงเนี่ยไลน์หาแม่แล้วกว่ายี่สิบคน
โทรศัพท์มาหาเนี่ยนะคะวันละห้าสายได้
ซึ่งแม่เคยคุยกับร่างทรงนานที่สุด แม่ยอมคุยตั้งครึ่งชั่วโมงนะ
แม่บอกว่าร่างทรงที่ไลน์และโทรมาหาไม่ได้มีการเรียกรับเงินแต่อย่างใดนะ
เข้าใจว่าเป็นความหวังดีเป็นความตั้งใจดีที่อยากจะให้เบาะแส
อยากจะทำพิธีช่วยเหลือต่างนานาซึ่งแม่ก็ขอบคุณ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่สี่ที่บอกว่าฝันว่ามีคนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องถึงหกคน
แต่พอจะมองหน้าคนร้ายเนี่ยจ้องเท่าไหร่แล้วก็ตื่นก่อนทุกทีเลย
เนี่ยค่ะก็แม่จำได้แม่นเลยเพราะว่าแปลกสุดเพราะส่งรูปมาแล้วบังคับแม่บอก
มองสิแม่มองนี่เห็นไหมวิญญาณน้องชมพู่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
แม่บอกแม่มองแล้วอะอืมแม่มองไม่รู้กี่รอบแล้วอะค่ะ
แม่เห็นแต่ต้นไม้อะ อันนี้คือภาพทางขวาที่เราจำลองกราฟิกให้ดู
คือภาพที่ เอ่อคนที่เป็นร่างทรงคนที่สี่ที่ไลน์มาหาเนี่ย
บอกว่าเขาเห็นแม่บอกแม่ไม่เห็นอะแล้วที่พีคไปกว่านั้นค่ะ
คนนี้แหละบอกแม่น้องชมพู่ว่าไงรู้ไหมคะ
บอกให้แม่นะขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟเลยแล้วถ่ายรูปก้อนหินทุกก้อนบนภูเหล็กไฟส่งให้เขา
เดี๋ยวเขาจะช่วยบอกทางจับคนร้ายให้แม่เอง
มีร่างทรงมาอินบล็อกมาอะไรเยอะแยะมากมายไหม เยอะค่ะ
แต่ว่าอินบล็อกไม่เยอะเท่าโทรมา โทรวันหนึ่งเนี่ยประมาณกี่สายได้ครับแม่
ถ้าห้าสายนี่แม่จะเสียเวลาประมาณสองชั่วโมงเลยนะต่อวัน
วันหนึ่งแม่รับโทรศัพท์จากร่างทรงห้าสายประมาณถ้าห้าสายจะอยู่ประมาณสองชั่วโมง
แล้วก็มีเยอะกว่านั้นค่ะไม่ใช่แค่ห้าสายต่อวัน แล้วมีข้อความอะไรอีกไหม
มีค่ะมีมียาวเหยียดเลยก็มีมีอะไรที่มันแปลกไหมครับก็มีค่ะ
มีให้แม่ขึ้นเขาแล้วก็ไปถ่ายรูปหินทุกก้อนส่งมาให้แล้วจะบอกว่าเสื้ออยู่ไหน
ใบไม้เป็นหน้าคนมีไหม มีค่ะแต่แม่ดูไม่ออก
เขาก็ส่งรูปเบอร์มาให้แม่ก็ดูไม่ออกว่ามันมันคืออะไรอะ
อย่างก้อนเมฆนะมีรูปน้องอยู่ในก้อนเมฆเห็นไหม
มันจะเป็นเด็กผู้หญิงแต่แม่ก็ดูไม่ออกตรงพุ่มไม้มีเด็กผู้หญิง
ค่ะใช่ดูดีดีสิ แล้วแม่ดูออกไหมไม่ค่ะ ถึงขั้นให้ขึ้นภูเหล็กไฟ
แล้วถ่ายก้อนหินทุกก้อนบนนั้นน่ะแม่ต้อง ถ่ายกี่วันคะน่ะ ค่ะ
ถึงจะถ่ายให้หมดได้ มาเองดีกว่าไหม อืม คือเราอ่านทุกๆความคิดเห็นของคุณผู้ชมนะคะ
ส่งข้อความเข้ามาแล้วก็มีตำหนิในเรื่องของการนำเสนอข่าวในมุมทางศัยศาสตร์ค่อนข้างมาก
แต่ต้องบอกว่าในมุมทางศัยศาสตร์ที่เรานำเสนอนะคะมันเป็นสิ่งที่เข้าหาพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ทุกวัน
ค่ะ ทีมข่าวของเราปักหลักอยู่ที่นั่นคือเราอยากจะได้คำตอบจากตำรวจว่าคนร้ายคือใคร
จับคนร้ายได้หรือยังหลักฐานที่เพิ่มเติมคืออะไรแต่สิ่งเหล่านี้มันมีเข้ามาทุกวันจริงๆคุณผู้ชม
แต่มุมทางศัยศาสตร์มันมีอยู่ประเด็นนึงนะคะที่ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาจากตำรวจแล้วเป็นประเด็นสำคัญก็คือ
มันมีอยู่เรื่องเดียวก็คือมันเป็นไปได้ที่ว่าคนร้ายเนี่ยก่อเหตุกับน้องชมพู่เพราะอยากได้บางส่วนบางอย่างจากร่างกายของน้องชมพู่ไปทำมนต์ดำคุณสัย
และศพของน้องชมพู่ถูกตัดผมไปส่วนหนึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่ตำรวจยังไม่ตัดทิ้ง
ตำรวจเคยไปคุยกับคนในหมู่บ้านกกอกไปคุยกับคนในพื้นที่ว่ามีใครเล่นมนต์ดำคุณสัยในพื้นที่บ้างไหม
อันนี้ตำรวจเคยไปหาข้อมูลจริงจริงแ ต่เรื่องที่มันเข้ามาหาครอบครัวของน้องชมพู่เนี่ย ค่ะ
มาหาคุณพ่อคุณแม่มีตลอดค่ะ คือตอนที่นฤทธิ์ทีมข่าวของเรานั่งอยู่ที่บ้านของแม่น้องชมพู่เนี่ยนะคะอืม
มีโทรศัพท์เข้ามาสายหนึ่งแล้วก็บอกว่าตัวเองมีองค์เทพ
เป็นนักปฏิบัติธรรมสามารถมองเห็นคนร้ายได้อืม
โทรมาบอกเบาะแสของคนร้าย บอกว่าแม่น้องชมพู่ตั้งใจฟังให้ดีนะ
จดข้อมูลไปเลยนะเอาไปบอกตำรวจนะ นี่ค่ะ
นาริสก็เลยทำหน้าที่รับข้อมูลเองค่ะนี่นะคะ
ก็เลยรับข้อมูลแทนคนที่โทรเข้ามาเนี่ยค่ะ
ชื่อว่าสุพิญญาเธอบอกว่าเธอฝันว่าน้องชมพู่มาบอกตัวเองว่า
แล้วก็ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันเป็นยังไง
ประมาณแบบนี้นะคะนาริสฟังแล้วก็จดเอาไว้
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าผู้หญิงคนนี้บอกว่าช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมง
อืม น้องชมพู่นั่งเล่นของเล่นอยู่หน้าบ้านคนเดียว
ส่วนพี่สาวคือน้องสดิ้งวัยสิบสามหลับอยู่ จากนั้นไม่นานคนร้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ ปี
สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรผมดำแดง
ผิวดำแดงขออภัยผมอยากโศกมีหนวดนิดหน่อย
หมวกปีกกว้างเข้ามาหาน้องชมพู่และหลอกน้องว่าเดี๋ยวจะพาไปหาพ่อแม่
จากนั้นก็อุ้มน้องชมพู่ไปโดยใช้มือขวาอุ้มน้อง
พออุ้มไปได้สักพักน้องชมพู่ส่งเสียงร้องร้องเสียงดังเลย
คนร้ายก็เลยรีบใช้มือซ้ายจับเสื้อน้องชมพู่
ถลกและยัดใส่ปากน้องชมพู่เพื่อไม่ให้น้องร้อง และน้องขาดใจเสียชีวิตตอนนั้น
นี่ค่ะอันนี้คือข้อมูลจากผู้หญิงคนนี้ที่โทรมา
อ้างว่าตัวเองมีร่างทรงองค์เทพนะ ทีนี้เขาให้ข้อมูลว่า
พอน้องเสียชีวิตคนร้ายก็เลยถอดเสื้อน้อง
แล้วก็อุ้มน้องไปทิ้งเอาไว้ต้นไม้ใหญ่บนเขา
แล้วตัวเองก็รีบลงจากเขามา อืม เขาก็บอกว่าเนี่ยข้อมูลเนี้ย อืม
คือองค์เทพเข้าทรงเนี่ยบอกเขาจริงเขาเลยต้องรีบโทรมาบอกแม่น้องชมพู่
แม่น้องชมพู่รีบไปบอกตำรวจเลยนะตำรวจจะได้ตามจับคนร้ายได้
นี่ค่ะมีจุดสังเกตด้วยว่าเป็นชาวบ้านกกดู
เป็นผู้ชายพ่อม่ายมีลูกติดสองคนชอบดื่มเหล้าพกมีด
เท้าขวามีรอยฉีกนี่ส้นเท้าแตก
เท้าซ้ายนิ้วชี้จะเบียดนิ้วโป้ง มือขวาค่อนข้างหนา
มือซ้ายข้อนิ้วชี้งอนิดนิด หางคิ้วข้างซ้าย โอ้โห
มีขี้แมลงวันเล็ก ใต้ตาขวามีขี้แมลงวัน
แก้มข้างซ้ายก็มี โอ้โหนี่รายละเอียดแน่นมากนะ

กลางศีรษะมีแผลเป็นเหมือนรอยแตกเหมือนถูกตีด้วยของแข็ง
ลำตัวที่บริเวณอกด้านบนมีไฝหนึ่งเม็ด
ใต้ราวนมมีไฝอีกหนึ่งเม็ด
ถ้าเจอชาวบ้านคนไหนลักษณะแบบนี้นะแม่
บอกตำรวจเลยเนี่ยคือคนร้าย
นี่โจทย์เก่าปะเนี่ยนี่รู้เยอะขนาดนี้เลยนะเนี่ยนี่
มือขวานะคะด้านหน้าจะค่อนข้างหนานะคะเหมือนกับไป
คือเขาน่าจะทำเป็นลักษณะเป็นกรรมกรทำงานหนักนะ
เขาก็อุ้มน้องขึ้นไปใช่ไหมคะด้วยมือขวา
แล้วก็อุ้มไปสักพักหนึ่งพอน้องเริ่มจะมีเสียงดัง
เอาเสื้อที่น้องชมพู่ใส่ค่ะนะคะขึ้นมา
น้องพยายามดิ้นนะคะจนไอ้ผ้าที่เสื้อน้องชมพู่ค่ะมันก็สำลัก

อะค่ะ พอให้ข้อมูลไว้แบบนี้นะคะ
ส่งรูปภาพมาให้เพิ่มด้วยนะคะไม่ใช่แค่พูดไม่ใช่แค่บอกนี่
เป็นภาพสเก็ตของคนร้ายแบบนี้นาริสทีมข่าวของเราตกใจเลย
แม่น้องชมพู่ตกใจเลยแล้วก็ตั้งคำถามเลยว่า
คุณคุณเป็นใครอะ แล้วร่างทรงองค์เทพที่มาประทับร่างเป็นเป็นองค์ไหน
ทำไมทำไมคุณถึงรู้ละเอียดได้ขนาดนี้นี่นะคะ ตำรวจเขายังไม่เคยมีการปล่อยภาพสเก็ตอะไรออกมาเลยนะ
ตำรวจยังไม่มีภาพสเก็ตคนร้ายออกมาเลยแม้แต่คนเดียวนะคะยังเลยนะคะ
คือทีมข่าวของเราอยู่ในพื้นที่เกาะติดคดีนี้เนี่ยก็สี่สิบกว่าวันอะ ค่ะ
ก็คุยกับคนในพื้นที่ถามเลยว่าอะถ้าอย่างนั้นคนในหมู่บ้านหน้าตาแบบนี้
มีฝงมีไฝมีรอยอะไรแบบนี้แบบที่ผู้หญิงคนนี้บอก
เท้าซ้ายแตกเนี่ยมีไหมมีไหมเขาบอกไม่มีอะ
ในหมู่บ้านกกอกไม่มีใครลักษณะแบบนี้เลยนะคะ บอกมาอย่างละเอียดเลยแต่ก็
ไม่มีนะคะ คุณผู้ชมคะทีนี้มันมีประเด็นเรื่องนี้เกิดขึ้น
เมื่อคืนนี้ทีมข่าวเรารู้มาว่าลุงพลกับป้าแตน
ลุงพลก็คือลุงเขยของน้องชมพู่คนที่ไปออกตามหาน้อง
คนที่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟแล้วก็เจอศพน้องพร้อมกับตำรวจ
ได้ข่าวมาว่าเมื่อคืนนี้ลุงพลไปหาร่างทรงนะคะไปหาร่างทรงที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
อันนี้ที่บ้านลุงพลนะคะ ลุงพลไปหาร่างทรงที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ซึ่งเป็นร่างทรงที่ เคยไปเคยไปหามาแล้วก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่งค่ะ
เราก็เลยไปหาลุงพลกับป้าแตนที่บ้านป้าแตนบอกว่าไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้แล้ว
เพราะกลัวว่าพ่อแม่น้องชมพู่จะไม่พอใจเราก็เลยยังไงดีล่ะ
ก็อยากรู้ว่าว่าไปทำไมไปเจอผู้หญิงคนนี้ค่ะ
นางจำลองแดนกาสัยคนนี้ก็เป็นคนที่เดินทางไปหาร่างทรงพร้อมกับลุงพลแล้วก็ป้าแตนนะคะ
เมื่อสักครู่นี้คือป้าแตนนะคะแต่เนี่ยเรามาหานางจำลอง
เพราะว่ารู้ว่าไปด้วยกันมาเธอเล่าให้ฟังค่ะว่า
เมื่อคืนวันเสาร์เมื่อคืนนี้เป็นวันพระนะคะสิบห้าค่ำ
ก็เลยไปหาร่างทรงกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งก่อนหน้านี้เคยไปด้วยกันมาแล้วรอบนึง
ร่างทรงยังคงพูดเหมือนเดิมค่ะตอนที่ถามร่างทรงว่าใครเป็นคนเกาะเหตุ
ร่างทรงบอกว่าร่างทรงสื่อกับน้องชมพู่ได้ใช่ไหมคะก็ไม่ยอมบอก
พยายามถามหลายครั้งจนกระทั่งน้องน้องชมพู่ที่เป็น
ที่เป็นร่างเข้ามาในร่างทรงเนี่ยไม่พอใจเลยตัดสินใจไปถามเรื่องอื่น
น้องบอกว่าคนร้ายเป็นผู้ชายผมยาว อุ้มน้องไปโดยให้กินยาอะไรบางอย่าง
ส่วนเสื้อกล้ามที่ตามหาอยู่น้องชมพู่บอกว่าถูกกระแสน้ำบนภูเหล็กไฟ
พาไปแล้ว และดวงจิตของน้องตอนนี้อยู่สุขสบายแล้ว
อยู่กับชีปะขาวค่ะอันนี้น้องชมพู่มาส่งเข้าทรงเองเลย
บอกเองด้วย แล้วน้องชมพู่ก็ถามหาน้องโอมลุงพลป้าแตนป้าดอน
แล้วก็ตัวนางจำลองด้วยรวมถึงถามหาพ่อแม่ว่ามาด้วยหรือเปล่า
แล้วก็ถามว่าทำไมพ่อแม่ไม่ช่วยน้องเธอก็เลยบอกไปว่าพ่อแม่น้องไม่สบาย
ทีมข่าวเราก็ถามว่าแล้วน้องชมพู่ไม่ได้ถามหาน้องสดิ้งพี่สาวเหรอ
จำลองบอกว่าไม่นะไม่ได้พูดถึงเลยก็แปลกใจเหมือนกันว่า
ทำไมถึงไม่ยอมถามหาเธอบอกว่าเธอมั่นใจว่าร่างทรงที่คุยด้วยอะ
เป็นน้องชมพู่จริงเพราะว่าเสียงเนี่ยเสียงเหมือนน้องชมพู่เลย

ใครฆ่าน้องชมพู่ ครับ มันก็ไม่บอก ไม่บอกว่าใคร
ค่ะ เมื่อว่า ถามหาว่าใคร
ไม่ต้องมาถามบ่อยบอกไปแล้วว่า
ไม่พูดไม่พูดแล้ว

ไม่พูดแล้วคือคือไม่ใช่ที่กลัวเขาโมโห
มีกี่คนชมพู่เห็นหน้าเขาไหมไม่เห็นไม่เห็นหน้าว่าไง

อืม แล้วเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง

กี่คนนะครับน้องบอกไหม
ผู้เดียวมันว่าคนเดียว

พวกยายจะขึ้นไปหาน้ำพัดไปล่ะ

ไม่ให้พูดได้เมื่อคืนได้โมโหได้
ชมพู่ ชมพู่อยู่ไหน

พระหรือผ้าขาวอันที่บวชเออ

แม่ไม่มาแม่ไม่ช่วยหนู

ทำไมแม่ไม่มาเขาพูดว่าอย่างนี้เนอะ
น้องชมพู่น่ะทำไมแม่ไม่มา

พวกยายว่าแม่ไม่สบายก็ว่าไปนะ

ใช่เลยตรงเป๊ะ

น้องก็ได้คิดว่าในใจ

อะไรที่มันจับต้องไม่ได้
อะไรที่มันยังหาข้อมูลที่ชัดเจนไม่เจอ
มันก็มักจะถูกนำไปสู่เรื่องของความเชื่อแบบนี้

มีหมอทำร่างทรงร่างอะไรเยอะแค่ไหนในประเทศไทย

คือคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ก็บอกเลยว่า
เข้าใจในความหวังดีของทุกคนที่เข้าหา
แต่บางสิ่งบางอย่างที่พูดออกมา

แต่ในมุมของลุงพลกับภรรยาของลุงพล

เขาชอบและเขาเชื่อในมุมมองเรื่องของศัยศาสต

แต่เขาเชื่อเขาก็เลยไปหาไปถาม
เขาก็อยากรู้ว่าเมื่อไหร่ตำรวจจะจับคนร้ายได้
นี่ไม่แน่ใจอาจจะดูดวงวันเดือนปีเกิด
ดูดาวที่แบบโหลศาสตร์

เอาอย่างนี้ทุกร่างทรงพระสงฆ์หมอ
ดูอะไรใดต่างก็ตาม
ต้องจำได้นะว่าพูดอะไรไปในคดีนี้

ต้องรับผิดชอบคำพูดกันด้วยนะคะ

หมอปลาแม้กระทั่งพ่อของน้องชมพู่

หมอปลาพูดอะไรเขาก็เชื่อเพราะว่าเป็นแฟนคลับหมอปลาหมอปลาเนี่ยลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านกกอกแล้วก็ไปเดินสำรวจดูทั้งหมดห้าหลังด้วยกันค่ะปกติแล้วหมอปลาเวลาถ้าไปที่ไหน
เกิดสัมผัสหรือสื่อถึงวิญญาณได้เนี่ยจะมีสามอาการหลัก
ถ้าไม่หาวก็น้ำตาไหล

ใช่ถ้าเกิดสัมผัสอะไรได้ใช่ไหมจะมีอาการแบบนั้น
แต่วันนั้นหมอปลาไม่มีอาการอะไรเลย

หมอปลามีการกระซิบบอกคุณกิติศักดิ

หมอปลาสัมผัสบางอย่างได้เล่าให้ฟังก่อน

หมอปลาเข้าไปบ้านทั้งหมดห้าหลังด้วยกัน
คือบ้านน้องชมพู่บ้านตายายของน้องชมพู่

แล้วก็บ้านลุงพลกับป้าแตน
แล้วก็บ้านป้าถอนนะคะห้าหลังค่ะ

บ้านหลังที่ลุงพลไปดูเยอะที่สุด

เพราะว่าก็ถือว่าเป็นบ้านของ

ไม่ใช่ว่าหมอปลาสัมผัสอะไรไม่ได้ไม่มีอาการอะไรนะ
หมอปลากั้นเอาไว้ สัมผัสได้มีอาการแต่กลั้นเอาไว้
เพราะเกรงว่าจะกระทบกับคดีและดูเป็นการปรักปรำ
แต่บ้านหนึ่งในห้าหลังนั้นน่ะ หมอปลาสัมผัสได้ถึงบางอย่าง
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเนี่ยจังหวะเนี้ยค่ะเนี่ย
จังหวะนี้คือจังหวะที่หมอปลากระซิบบอกคุณกิติศักดิ์
นี่ขนาดนักข่าวอีกช่องหนึ่งก็พยายามก็ไม่ได้ยินนะเสียงไม่เข้าไมค์ด้วยนะ
บอกคุณกิติศักดิ์พ่อแม่น้องชมพู่เองก็ยังไม่รู้เลยค่ะ
จนกระทั่งแม่ของน้องชมพู่ยังต้องมาออกมาพูด
ยังคุยกับคุณติว่าแบบหมอปลาสัมผัสอะไรได้เหรอ
สัมผัสลักษณะแบบไหนสัมผัสได้ว่าน้องตายตายตรงไหน
หรือว่าตายยังไงเหรอแม่ไม่รู้เพราะหมอปลาไม่ได้บอกแม่
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้แม่สบายใจก็คือหมอปลาบอกว่า
ไปสู่สุขติแล้วแม่ก็สบายใจขึ้นมาก
เพราะส่วนใหญ่ร่างทรงร่างเซิงอะไรที่มาเนี่ย
แม้กระทั่งพระพิสุก็ตามชอบบอกแม่ว่าน้องยังไม่ได้ไปไหน
มนต์ดำกดทับไว้บางคนก็บอกว่าน้องยังวนเวียนอยู่
ข้อความแบบนี้ค่ะคือข้อความที่มันบรรทอน

คุณผู้ชมคะในมุมของความเชื่อ
มีพระรูปหนึ่งที่เป็นประเด็นอยู่หลายวัน

เป็นพระที่เกี่ยวเนื่องกับคดีของน้องชมพู่พระอาจารย์เดือนชัย
เพราะว่าเคยบอกว่าจะช่วยคลี่คลายคดีนิมิตเห็นคนร้ายลัก
อย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ได้รับการนิมนต์ไปที่จังหวัดนครนายก
มีการพูดถึงเรื่องตัวเลขโอ้โหแล้วตรงสองงวดติด

ใช่แต่ว่าทีนี้ค่ะทางสำนักพระพุทธศาสนาก็มีคำสั่งออกมา
ว่าให้พระอาจารย์เดือนชัยออกจากพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร
เพราะว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมผิดธรรมวินัย
โดยเฉพาะการออกมาให้สัมภาษณ์สื่อและมีการพูดถึงเรื่องของตัวเลข
นี่นะคะ พระเดือนชัยก็เลยกลับไปในพื้นที่ของตัวเอง
ทีมข่าวของเราก็ตามไป
คุณศักดิ์สิทธิ์ไปที่บ้านของน้องสาวพระเดือนชัย
อยู่ใกล้ใกล้กับสำนักของพระเดือนชัยที่อุดรนะคะ
ทีมข่าวไปถึงหน้าบ้านที่ประตูทางเข้าเขียนด้วยช็อกสีขาว
บนสังกษีมีข้อความว่าพื้นที่ส่วนบุคคล
ห้ามเข้าและไม่มีใครอยู่บ้านแบบนี้ค่ะเขียนด้วยช็อกนะคะ
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์ไปอีกรอบนึงนะคะปรากฏว่ามีคนอยู่หลายคนค่ะ
คุณศักดิ์สิทธิ์กำลังจะเข้าไปถามข้อมูลถูกน้องสาวของพระเดือนชัยต่อว่าเสียงดังเลยค่ะ
จนคนในพื้นที่ออกมาดูพยายามเอายกไม้ขึ้นมานี่นี่เห็นไหม
โอ้ นี่ค่ะคุณศักดิ์สิทธิ์ก็พยายามนะว่าใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ
แต่เหมือนเขาโมโหเดี๋ยวลองฟังค่ะ

โอ้โหนี่ค่ะ อัดอัดอั้นเหมือนกันนะเหมือนโกรธจัดเลยนะคะ
คุณศักดิ์สิทธิ์ทีมข่าวของเราเนี่ยเจอจังหวะแบบนี้ก็พยายามนะคะ
บอกว่าใจเย็นใจเย็นแต่จับใจความได้ว่าเหมือนกับว่ามีสื่อช่องหนึ่ง
ไปสัมภาษณ์แม่และน้องสาวอีกคนของพระเดือนชัย
ซึ่งน้องสาวเขามีอาการป่วยทางสมองและพิการบริเวณใบหน้า
แล้วน้องเองก็ตกใจอยู่ดีนักข่าวมาถามอะไรแบบนี้
แล้วน้องก็พูดผิดผิดถูกจนเนี่ยเขาก็เลยไม่พอใจไงนี่
คือสักพักหนึ่งหลังจากที่เขาตำหนิทีมข่าวอะนะ
เปิดบ้านให้คุณศักดิ์สิทธิ์เข้าไปคุยเลยนะนี่ค่ะเปิดบ้านให้เข้าไปแล้วก็บอกว่าขอชี้แจงกรณีพระเดือนชัยหน่อย
ขอชี้แจงผ่านไทยรัฐทีวีที่เดียวแล้วจบเลยนะ
นี่นะคะเธอชื่อนางสาวพันศรีสร้างสุระอายุห้าสิบสามปี
บอกว่าตั้งแต่พี่ชายย้ายจากมุกดาหาร
กลับมาอยู่ที่บ้านที่อุดรธานีเป็นบ้านเกิดนะคะ
ก็มีคนไปที่สำนักสงฆ์รวมถึงชาวบ้านก็มากันเยอะ
สื่อเองก็มากันเยอะแล้วสื่อเนี่ยนะสัมภาษณ์หมดเลยไง
สัมผัสชาวบ้านสัมภาษณ์ลูกศิษย์
ข้อมูลมันก็แย้งกันไปแย้งกันมา
เธอก็เลยบอกว่าขอชี้แจงแบบนี้
โดยเฉพาะเรื่องของที่ดินตรงนี้
ที่ดินสิบไร่ที่อยู่กันตอนนี้
รวมทั้งที่ที่เป็นสำนักสงฆ์เป็นชื่อของเธอนะคะ

พ่อกับแม่ยกให้เป็นมรดก

ที่ดินตรงนี้สร้างบ้านเอาไว้
ถ้าพระเดือนชัยพระพี่ชายอยากจะกลับมาทางโลก
ไม่อยากจะบวชแล้วก็จะได้มีที่อยู่อาศัย

พระเดือนชัยหรือพระพี่ชายเนี่ยจะไปให้เลขใคร
มีพฤติกรรมอะไรก็แล้วแต่ในทางที่ไม่ดี
ก็เป็นส่วนของพี่ชายไม่เกี่ยวกับคนอื่นในครอบครัว
เพราะคนอื่นในครอบครัวก็ต้องทำมาหากิน
เธอเองก็ทอผ้าอยู่บ้านกับสามี
เงินทองก็หาได้จากการทำมาหากิน
ไม่เคยไปได้เงินจากพระพี่ชายเลยแม้แต่บาทเดียว

ก็เลยอยากจะฝากไปถึงสื่อมวลชนว่า
หลังจากนี้หยุดสัมภาษณ์คนแก่และคนพิการได้ไหม เดี๋ยวจะมาให้ดูนะพ่อไปเอามา อยู่เทิงนั่นแหละให้มันอยู่เทิงเรา เดี๋ยวจะไปเอามาให้ดู ของหลวงปู่หนู น้องสาวเป็นคนอนุญาตให้พี่ทำ
ทำสำนักสงฆ์ทำอะไรนี่แหละ สิบไร่ ค่ะสิบไร่เป็นของนางดูสิน่ะ เห็นไหม เห็นไหมค่ะ ที่นั่นมันเป็นของป้า มันไม่ใช่ของพระ
แต่คือไม่ได้ทำสำนักสงฆ์ไม่ได้สร้างที่พักสงฆ์
แต่จะทำสถานที่ทำส่วนตัวของท่าน
คือว่าถ้าท่านออกมาเป็นผ้าขาวหรืออะไรเนี่ย
ท่านก็จะได้อยู่ในที่ตรงนี้จะมีศิษยานุสิตมาหา

เขาต้องเอาคำที่ฉันด่าออกไปเพราะแม่ฉันแปดสิบแล้ว

มันจะให้ฉันจะกี่ล้านล่ะถึงจะได้แม่กลับมา
มาตามหาพระพวกมึงก็ตามหาพระเอาเองสิ

เขาไม่รู้เขาอยู่ที่นี่แต่อำเภอบ้านดุงเขาก็ไม่เคยไป
จะมาให้หวยนี่ก็ไม่ใช่ว่าท่านจะถูกก็ดูบ้านสิเนี่ย
ไม่ใช่ว่าเออถ้าหากน้องสาวปู่เดือนชัยคนนี้ว่าเป็นเอกเป็นโทเนี่ย
ถ้าเป็นวังคฤหาสเนี่ยโอ๊ยฉันไม่ว่าหรอกฉันไม่เสียใจดอกน้ำพักน้ำแรง
ถ้าพระหามาได้พระสร้างให้น้อง
แต่ตรงนี้เงินสุดที่นั่งของพระฉันไม่เอา
นี่นะคะเขาก็อัดอั้นอะ
หลังจากที่สื่อไปสัมภาษณ์เยอะ
หลายสื่อหลายแขนงอะไปกันหมดเนี่ย
บรรยากาศสำนักสงฆ์นะคะของพระเดือนชัยเนี่ยค่ะ
ในพื้นที่บ้านเหล่าหลวงจังหวัดอุดรธานี
ทีมข่าวก็ยังอยู่ที่นั่นแต่ก็ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอพระเดือนชัยแต่ลูกศิษย์ก็ยังไปนะคะ

ทีมข่าวสังเกตเห็นว่ามีพระรูปหนึ่ง
นำอุปกรณ์สำหรับปรากฏ
ไปตั้งอยู่ในสวนยางข้างสำนักของพระเดือนชัย
ก็มีชาวบ้านนำน้ำดื่มไปถวาย
มีลูกศิษย์บางส่วนไปกราบไหว้
หนึ่งในลูกศิษย์บอกว่าพระสงฆ์รูปนี้เดินทางจะมาปักกรดที่นี่
พระเดือนชัยให้ท่านมาอยู่ที่นี่ชั่วคราว
เพื่อเฝ้าสำนักเพราะว่าท่านไม่ได้อยู่ในพื้นที่
คุณศักดิ์สิทธิ์ทีมข่าวของเราก็เลยได้คุยกับลูกศิษย์ของพระเดือนชัย
เดินทางมาจากจังหวัดน้องคายเลยนะคะ
ก็ได้นำกระเป๋าสตางค์สองใบพร้อมดอกมะลิ
จะมากราบไหว้เพื่อขอเลขเด็ด
และอยากจะให้พระเดือนชัยเจิมกระเป๋าให้เงินไหลมาเทมา
เธอก็บอกว่าก็เสียใจเหมือนกันเดินทางมาจากหนองคายแล้วก็ไม่เจอพระเดือนชัย
หลวงปู่ จ้ะแล้วก็ จ้ามาให้หลวงปู่เจิมเนี่ยจะได้มีเงินล้านล้านล้านล้านเข้ากระเป๋าเนี่ย จ้ะนับถือนับถือท่านได้ยินข่าวจ้ะ มาแล้วก็ไม่เจอเนี่ยโอ้เสียใจนิดนึงเสียใจ ที่ไม่ได้เจอหลวงปู่นะ
ลูกศิษย์นะคะก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กในกลุ่มหลวงปู่หนูเดือนชัย
ว่าตอนนี้หลวงปู่เดือนชัยไปจำวัดที่ป่าศิลาอาจวนาราม
หรือวัดพระอาจารย์สายันสามวันสองคืน
เพราะไปหาพระอุปชาที่จังหวัดกาลสิน
ก่อนที่เจ้าคุณจะนิมนต์ไปจังหวัดนครนายก
แล้วก็ฝากบอกลูกศิษย์ว่าสบายดี
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อวิทย์เมืองฉะก็ได้โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว
ว่าพระเดือนชัยจะเดินทางไปอุทยานมาคบูชาอนุสร
จังหวัดนครนายก ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้
และจะอยู่ที่นั่นจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนค่ะ
คุณผู้ชมถ้านับตั้งแต่วันที่น้องชมพู่หายตัวไป
วันของปริศนาของความไม่รู้
ว่าใครทำอะไรกับน้องชมพู่แล้วน้องเสียชีวิตได้ยังไง
แต่ในขณะเดียวกันมันก็คือ สี่สิบเอ็ด วันของความทุกข์ของชาวบ้านหมู่บ้านกกอกเหมือนกัน
เพราะว่าทุกคนก็อยู่ในความไม่รู้
ความไม่รู้นั้นทุกคนตกเป็นผู้ต้องสงสัยกันหมด
ตำรวจเรียกไปสอบปากคำบางคนเนี่ยสอบข้ามคืน
บางคนโดนเรียกสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งก็แล้ว

ทั้งตำรวจในพื้นที่ทั้งตำรวจชุดของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
กรุงเทพเนี่ยกองปราบเนี่ยลงไปตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
ก็ยังจับคนร้ายไม่ได้ค่ะ
ชาวบ้านตอนนี้เนี่ยนะคะ เราไปสัมภาษณ์มาชาวบ้านบอกว่ารู้สึกกลัว
เพราะมันเดือนกว่าแล้วไม่มีข้อมูลอะไรเลย

ทุกวันนี้วิถีชีวิตชาวบ้านเปลี่ยนไปเลยนะคะ
เดี๋ยวนี้คือเดินผ่านกันมองหน้ากันอะ
มันก็มีความเอ๊ะอยู่ในใจ
เราหรือเปล่าเขาหรือเปล่า ใครหรือ เปล่า ระแวง กันไป หมดไง

เมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านเขาไม่ล็อกบ้านกันนะคะ

เขาก็ไว้เนื้อเชื่อใจสนิทสนมกัน
กลางคืนเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีใครล็อกประตูบ้านกัน
เดี๋ยวนี้ค่ะกลางวันยังล็อกประตูบ้านเลยค่ะ
แล้วกลางคืนปกติชาวบ้านออกไปกรีดยาง

กรีดยางเฉพาะเวลากลางวันเอาแบบตะวันยังไม่ตกดินเนี่ย

พอฟ้าเริ่มมืดไม่เอาละกลับเข้าบ้านดีกว่า
โดยเฉพาะบ้านไหนที่มีหลานอยู่ที่บ้าน
อายุน้อยน้อยอายุเท่ากับน้องชมพู่เนี่ยโอ้โห
เรียกว่าแทบจะเอามือจับมือกันไว้ตลอดเวลา

พอพ้นสายตาไปแป๊บนึงนี่เอาแล้วตามหาแล้ว

กลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายเหมือนน้องชมพู่
ชาวบ้านเองเนี่ยเขาบอกเขาเข้าใจนะ
เขารู้ว่าตำรวจทำงานเต็มที่แล้ว
โดยเฉพาะตำรวจที่มาจากที่อื่น
นั่นก็คือเป็นตำรวจชุดที่เก่งที่สุดแล้วอะ
แต่จนถึงตอนนี้สี่สิบเอ็ดวันอะ

ตัวพวกเขาเองก็ทำได้แค่ภาวนาทุกวันแหละค่ะว่า
ขอให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้เร็วสักทีชีวิตเขาจะได้กลับไปปกติสุขอีก
ครั้ง จักแล้วแม่เชื่อว่าขึ้นไปทั่วที่แล้วว่ามันเป็นเพนเลยยังจับไม่ได้
มันไม่ได้ผู้ต้องหาบอกมันเป็นอะไร

เนาะ คำไทยบ้านนี่เชอะคำตะก้อนก็ไม่ได้เคยเป็นแนวนี้จ้า
ไม่ได้เคยเป็นอันนี้ไม่ได้ แต่ก้อนแม่น่ะนอนก็ไม่ได้ล็อกเหินแต่

เธอได้ เออตอนนี้นะล็อกทุกวัน เอาบ่ เฮาปกติเฮาก็ปล่อยให้แล่นเล่นได้แม่นบ่ตะกี้ เออบ้านนี้
ไปสักน้อยก็หาล่ะ เออ ก็ต้องออกหาย่านมัน เอ้ยอัน

โอ้ยแม่แห่งภาวนาคู่มือจะจับได้
เราจะเห็นว่ามันเป็นหน้าตาแบบเลย

เด็กน้อยไม่หูมือเพลยเอ็ดเพล
อืมจริงนะคือคนในพื้นที่เขาเครียดกันหมดนะคะ

กระทั่งคนในครอบครัวของน้องชมพู่เอง

แล้วก็ถูกสงสัยถูกตั้งข้อสังเกต
กลายเป็นผู้ต้องสงสัยกันเกือบหมดทุกคนจริง

คือคุณตาของน้องชมพู่ถึงขั้นเอ่ยปากเลยนะคะ
จนถึงวันนี้ผ่านมาสี่สิบเอ็ดวันแล้ว

แล้วก็จริงแล้วในพื้นที่ในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ
ทุกคนคือแทบจะเป็นญาติกันหมดเลยนะคะคือมีแค่สองตระกูลใหญ่
อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านกกอกแล้วสองตระกูลใหญ่ใหญ่นี้ก็มีครอบครัวแยกกันไป
แต่ไปไปมามาคือเหมือนเป็นญาติกันจนตอนเนี้ยไม่รู้ว่าใครจะซัดทอดใครอะ
ทุกคนเป็นญาติกันไปหมดทุกคนก็งงกันหมด
คือคุณตาของน้องชมพู่นะคะคุณตาชาญหลาโพก็เลยบอกว่า
ในฐานะหัวหน้าครอบครัวนะ ถ้าตำรวจ ยังจับคนร้ายไม่ได้
แล้วถอนกำลังกลับไป ตาบอกว่าก็ต้องแล้วแต่ตำรวจแล้วแหละ
เนี่ยแม่ของน้องชมพู่อะยังเคยคุยกันเองในครอบครัวเลยนะ
มาปรึกษากันว่าเราคงทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้แล้วแหละ
คุณตาบอกตาเข้าใจว่าคดีนี้มันยาก ยากที่จะหาหลักฐานที่มันมีน้ำหนัก
จะไปจับใคร แต่มันก็สี่สิบเอ็ดวันแล้ว
ตอนนี้ก็ได้แต่หวังหวังว่าตำรวจจะจับคนร้ายตัวจริง
คุณตาย้ำว่าตัวจริงนะหวังว่าตำรวจจะจับคนร้ายตัวจริงที่ทำหลานสาวได้
มันยาก เขายอมรับว่ามันยากเลย บ่แม่นตานี่แหละความคิดของตานี่ว่ามันยาก
ถ้าหากว่ามันมันมีเบาะแสตำรวจจับไปแล้วครับ
เดือนกว่าๆนี่มันมีความให้สมมติว่า เออ นี่
ผมสงสัยคนนี้นะเออสงสัยคนนี้นะนี่ถ้าหากเป็นอย่างนี้ตำรวจจับไปแล้ว
อืม เออนี่ตำรวจต้องมากันกองอีกเออมันเป็นยังไง
แต่ก่อนคนว่าคนนี้ก็เอ้ามองมันพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมา
นี่แหละตาถึงมองว่าจับคนร้ายได้ยาก คนทางอื่นเขามาอยู่ในในบ้านนี่นะ
เขาก็หูจักติดใจกันปึ๊ด คนนั้นบอกกอกนะ ว่าผู้นี้เป็นจังซี่
ผู้นี้เป็นจั่งซี้ผู้นี้เป็นจั่งซี้ คนสิรู้จักใจกันเบิด อืม อืม
คนนอกเข้ามานิสัยเป็นอย่างไรความรู้สึกความคิดความอ่านเขา
เขาเป็นจั่งใด คนในบ้านสิรู้จักกระจายกันเบิด ถ้าหากตำรวจนี่
สุดความสามารถสุดวิสัยของตำรวจแล้ว ก็แล้วแต่เพิ่น หรือ
แล้วแต่สาวิตรีผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ที่คุยกันจั่งใดในครอบครัว
สิคุยกันอะไรกับตำรวจ อันนี้ก็แล้วแต่ทางตำรวจเพราะว่า
คดีนี่มันเป็นคดีในตัวแล้วก็เป็นคดีของตำรวจพร้อม อืม อืมเข้าแค่
เป็นหลักฐานเป็นพยานเป็นหยังให้เพิ่น
นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมมีชาวบ้านออกมาตั้งข้อสังเกตว่าสาเหตุที่น้องชมพู่เสียชีวิต
อาจจะมาจากความขัดแย้งภายในครอบครัวเรื่องของที่ดินเรื่องของธุรกิจ
ทีมข่าวได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะคุณตากับคุณยายของน้องชมพู่
มีที่ดินที่เป็นลักษณะของที่ดินมรดกตกทอดเป็นที่ดินป่าสงวนที่จัดสรรให้กับชาวบ้านทำกิน
ตกทอดมาสู่ตาชาญเนี่ยนะคะสี่สิบไร่ ก่อนหน้านี้ปลูกมันสำปะหลัง
ก็ทำไร่หาเลี้ยงครอบครัวตาชาญกับยายสมควรมีลูกห้าคน
คนแรกก็คือป้าแตนนะคะนางสมพรหลาโพภรรยาของลุงพลนะคะ
มาก็คือแม่ของน้องชมพู่นะคะนางสาวิตรีวงศรีชา
มาคือนางจุไรพรสุขพันธ์น้าตาย นางสาวสายฝนหลาโพหรือฝน
และนายนารินหลาโพหรือกระแตนี่ค่ะ มีพี่น้องห้าคนแบบนี้นะคะ
คุณตาชาญกับคุณยายสมควรบอกว่าแบ่งที่ดินให้ลูกทุกคนทั้งห้าคนเท่ากันค่ะ
เรื่องที่ดินมรดกเนี่ยมันไม่น่าจะใช่ประเด็นอะไรเลย
แตน แม่ของน้องชมพู่ และนางจุไรพรเขาก็แต่งงานแยกครอบครัวออกไป
ตาชาญแบ่งที่ดินให้แบบเท่ากันตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วนะคะ
มันสิบห้าปีมาแล้วอะค่ะ ตัวป้าแตน ตัวแม่ของน้องชมพู่
และตัวน้าตายหรือนางจุไรพรเนี่ยนะคะก็เอาที่ดินที่ได้รับแบ่งมาเนี่ยนะ
ปลูกยางพาราแต่ละคนมีต้นยางประมาณห้าร้อยต้น
มีรายได้จากการกรีดยางเดือนละประมาณสองหมื่นกว่าบาท ส่วน ฝนกับกระแตน้องอีกสองคนเนี่ย
ยังไม่แต่งงานยังไม่ได้มีครอบครัวที่ดินก็เลยยังอยู่รวมกับของคุณตา
รวมกันประมาณสิบเจ็ดไร่แต่แบ่งกันเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ค่ะตัวฝนเนี่ยนะเขาก็ปลูกยางเหมือนกับพี่สาว
ตัวนายนารินหรือกระแตก็ทำสวนกล้วยปลูกหวายทำฟาร์มหนู
ก็นายนารินเองมีรายได้เดือนหนึ่งเนี่ยห้าหมื่นกว่าบาทนะ
เลี้ยงดูตากับยายได้เลยอะจากข้อมูลตรงเนี้ย
ที่คุณตาบอกกับทีมข่าวของเราก็จะเห็นได้ว่าตัวน้องชายอะค่ะ
แตหรือว่านายนารินคนนี้เป็นลูกชายคนเดียวเลยนะ
ฐานะดีที่สุด ที่ผ่านมาถามว่าเคยมีปัญหากับพี่เขยไหม
ก็เคยมีแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่จะทำให้โอ้โหถึงขั้น
บาดหมางกันโกรธเคืองกันรุนแรงเรื่องของการแบ่งที่ดินก็แบ่งเท่ากัน
แล้วก็แบ่งนานแล้วดังนั้นคำถามที่ว่า
เรื่องความขัดแย้งในครอบครัวมันเป็นประเด็น
มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ร้ายเหตุการณ์นี้ไหม
คุณตาบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
อกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมทีมข่าวได้ข้อมูลมาจากชาวบ้าน
ในพื้นที่บ้านกกอกนะคะเขาบอกว่าตอนนี้เขาเริ่มสงสัย
บุคคลคนหนึ่งในหมู่บ้าน ซึ่งคนนี้ เป็นคนที่ตำรวจก็สงสัยเหมือนกัน
ทำไมเขาถึงสงสัยเขาบอกว่าเขาคุยกันในหมู่บ้านค่ะ
ว่าวันเกิดเหตุเจอรถจักรยานยนต์ของผู้ชายคนนี้
อักษรย่อลอลิง จอดอยู่ที่ป่าสวนยางทางขึ้นเขา
ซึ่งก่อนหน้านี้คนคนนี้ไม่เคยเข้ามาในพื้นที่ไม่เคยมาสูงสิงกับพ่อแม่ของน้องชมพู่
ชาวบ้าน ได้ยินเสียงสุนัขเห่าแต่ไม่มีใครกล้าพูดกล้าให้ข้อมูลกับตำรวจ
เพราะกลัวว่าจะได้รับอันตรายและคนคนนี้ในวันที่ค้นหาน้องชมพู่
ไม่ได้มาช่วยค้นหาค่ะ ก็เลยอยากรู้ว่าตำรวจ ได้ถามประเด็นนี้หรือยัง
เรื่องของรถจักรยานยนต์ที่ไปจอดที่ป่าสวนยางทางขึ้นเขาเนี่ย
เพราะตอนนี้คนในหมู่บ้านหลายคนเลยนะคะสงสัยผู้ชายคนนี้เหมือนเหมือนกัน
ค่ะ คุณผู้ชมหลายคนคอมเมนต์มาเหมือนกันนะคะว่า
ฟังความเชื่อมาเยอะแล้วอยากฟังความคืบหน้าจากฝั่งตำรวจบ้าง
ก็ต้องบอกตรงตรงนี้ว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนทำงานหนักมากนะคะ
ทำงานหนักมากในคดีนี้เพื่อตามหาพยานหลักฐานให้ครบถ้วนแล้วก็รัดกลุ่มมากที่สุด
เพราะฉะนั้นเนี่ยความคืบหน้าหรือว่าการให้สัมภาษณ์เนี่ยมันค่อนข้างน้อย
แต่วันนี้มีความคืบหน้าในเรื่องการสืบสวนอย่างหนึ่งตรงที่ว่า
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่งแล้วก็ชุดสืบสวนนครบานกว่าสิบนายค่ะ
เดินทางไปเก็บพยานหลักฐานบนภูเหล็กไฟอีกครั้งแบ่งกำลังเจ้าหน้าที่ออกเป็นทั้งหมดสามชุดด้วยกัน
ที่หนึ่งกับชุดที่สองเนี่ยใช้เส้นทางจากสวนยางพาราที่อยู่ห่างจากบ้านน้องชมพู่
ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรลัดเลาะไปตามทางเดินของชาวบ้าน
ขึ้นไปที่จุดพบศพน้องนะคะ ทีมข่าวก็ตามขึ้นไปด้วย
สังเกตว่าภูเหล็กไฟเนี่ยเปลี่ยนไปมาก
นับตั้งแต่ครั้งที่ขึ้นไปตามหาแล้วก็เจอศพน้องชมพู่
ด้วยความที่ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องหลายวันนะคะสภาพพื้นดินต่างนานามันเปลี่ยนไป
ไม่สามารถเห็นทางเดินที่ชาวบ้านใช้ขึ้นเขาตามปกติได้เลย ตำรวจชุดสืบสวนใช้เวลากว่าสี่ชั่วโมงนะคะ
ในการเดินขึ้นไปตรวจสอบแล้วก็กลับลงมาที่จุดเดิม
ทีมข่าวเราก็ถามว่าขึ้นไปถึงไหนเจออะไรมีความคืบหน้าอะไรอย่างไรบ้าง
ตำรวจชุดดังกล่าวก็บอกว่าก็เดินขึ้นไปถึงจุดที่พบศพน้องนั่นแหละ
แต่ก็ไม่ได้อะไรเพิ่มเติมเพราะว่าโอ้โหฝนตกมาตลอดตั้งหลายวันขนาดนั้น
หลายอย่างมันน่าจะถูกชะล้างไปเหมือนกัน ทีนี้ตำรวจอีกชุดหนึ่งชุดที่สามค่ะ ค่ะ
นำตัวสามผู้ต้องสงสัยขึ้นไปบนภูเหล็กไฟอีกครั้งขึ้นจากบริเวณบ่อน้ำตรงข้ามบ้านลุงพล
ไปที่จุดห้วยวังฮีที่ชาวบ้านช่วยกันค้นหาน้องชมพู่ในวันแรก
ที่ต้องพาทั้งสามคนขึ้นไปอีกครั้งเป็นเพราะว่า ตำรวจยังมีข้อสงสัยในคำให้การ
ที่มันไม่ค่อยสอดคล้องกันค่ะแต่ตำรวจก็ไม่ได้บอกนะคะว่าสามคนนั้นเป็นใคร
และอะไรบ้างที่เป็นคำให้การที่ไม่สอดคล้องกัน อืมคือทีมข่าวก็พยายามที่จะคุยกับตำรวจ
คือถามทุกวันนะคะ ตำรวจก็บอกแค่ว่าไม่สามารถให้รายละเอียดมากได้ ใช่ค่ะ
กลัวว่าจะส่งผลกระทบกับรูปคดีแล้วก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่าคดีมีความคืบหน้า
เปอร์เซ็นต์แล้วคือบอกเป็นตัวเลขในลักษณะแบบนั้นไม่ได้ อืม
ดังนั้นนอกเหนือจากมุมทางความเชื่อที่เราก็ยอมรับว่าเรานำเสนอค่อนข้างเยอะนะคะ
ทีมข่าวของเราก็พยายามไปสอบถามผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องของการสืบสวนสอบสวน
อดีตนายตำรวจเก่งอะไรแบบนี้เราก็พยายามไปคุย
ไปถามมาว่าทำไมคดีนี้มันยากขนาดไหนมันมันปัญหามันอยู่ตรงไหน
ทำไมถึงสี่สิบเอ็ดวันแล้วยังจับคนร้ายไม่ได้
เรามาสรุปให้ฟังแบบนี้นะคะว่าเราเคยไปคุยกับใครมาบ้าง
และได้ข้อมูลมายังไงบ้างนะคะพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ความยากคือตอนเกิดเหตุไม่มีใครเห็นเหตุการณ์
ไม่มีร่องรอยของคนร้ายพื้นที่เป็นป่าเขา
ผลตรวจนิติวิทยาศาสตร์ยังไม่บ่งบอกสาเหตุการตายที่ชี้ชัด
หลักฐานจุดพบศพถูกทำลายเนื่องจากมีผู้ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปเหยียบย่ำ
ความเชื่อทางศัยศาสตร์ผู้ทำพิธีกรรมเข้าไปรบกวนการทำงานของเจ้าหน้าที่ค่ะ
เชื่อว่าร้อยละแปดสิบคนร้ายน่าจะเป็นคนใกล้ชิดส่วนอีกร้อยละยี่สิบเป็นคนนอก
และที่ยังจับคนร้ายไม่ได้เพราะยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
นี่ค่ะ พลตำรวจเอกอาชิรวิทย์สุพรรณเภสัชอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และเป็นอาจารย์โรงเรียนในร้อยตำรวจนะคะในฐานะที่เคยรับราชการในจังหวัดมุกดาหารและคลุกคลีกับพื้นที่
ให้ความเห็นคดีน้องชมพู่ว่ามีความเป็นไปได้ร้อยละแปดสิบที่เด็กจะเดินขึ้นไปและอาจจะเสียชีวิตเอง
เสียชีวิตจากการขาดน้ำอีกร้อยละยี่สิบต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งจะรู้ผลภายในสี่สิบห้าวัน
นอกจากนี้ค่ะเราเคยได้ไปคุยกับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าจากการตรวจสอบและเก็บหลักฐานในจุดพบศพตรงนี้สำคัญที่สุด
ต้องใช้แพทย์นิติเวศที่มีความเชี่ยวชาญดูลักษณะการตายว่าถูกข่มขืนหรือไม่
กรณีน้องชมพู่ตั้งข้อสังเกตว่ามีเลือดติดที่ช่องคลอดหรือร่องรอยการข่มขืนหรือไม่อันนี้สำคัญ
คราบเลือดคราบเหงื่อถ้าพบเส้นขนใกล้ใกล้ก็ต้องตรวจสอบ
ถ้าข้อมูลบอกว่าเป็นขนหงิกงอหรือว่าเป็นขนลักษณะไหน
ก็จะต้องนำมาตรวจสอบจะได้บ่งบอกถึงตัวคนร้ายได้
ส่วนการชนะสูตรพลิกศพต้องตรวจสอบห้าประเด็นค่ะ
ผู้ตายคือใครอันนี้รู้อยู่แล้วว่าผู้ตายคือน้องชมพู่
จากสภาพศพยังไม่เน่าเปื่อยคือแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์พูดตามหลักการนะคะ
คือพฤติการของที่ตายคือถูกกระทำให้ตายหรือตายเอง
คดีนี้ค่อนข้างชัดว่าถูกทำให้ตายนะคะ
ตายเมื่อไหร่คือต้องผ่าพิสูจน์ว่าตายมากี่ชั่วโมง
ตายที่ไหนต้องดูว่าตายจากที่อื่นแล้วนำศพมาทิ้งอำพรางหรือไม่
คดีน้องชมพู่อาจจะถูกทำให้หมดสติก่อนพาตัวขึ้นเขาหรือไม่
หรือถูกทำให้ตายจากที่อื่นแล้วนำศพไปทิ้งอำพราง
อันนี้นิติวิทยาศาสตร์สามารถพิสูจน์ได้นะคะ
ประเด็นที่ห้าที่ต้องตรวจสอบใครเป็นคนทำให้ตาย
ตรงนี้เนี่ยตรวจสอบได้จากไหนตรวจสอบได้จากลายนิ้วมือแฝง
ถ้าถูกบีบคอตาย ลายนิ้วมือผู้ก่อเหตุจะติดอยู่ที่คอผู้ตายประมาณสามสิบนาที
และตรวจหาลายนิ้วมือที่ติดอยู่ตามร่างกายเสื้อผ้าวัตถุพยานต่างที่ตัวผู้ตาย
กรณีน้องชมพู่เนี่ยค่ะตำรวจเก็บลายนิ้วมือแฝงที่ศพก่อนส่งศพไปชนะสูตรหรือเปล่า
อันนี้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ตั้งข้อสังเกตนะคะ
ถ้าตำรวจไม่บอกแพทย์นิติเวศก็จะไม่ได้ตรวจอย่างละเอียด
แล้วก็จะล้างทำความสะอาดศพตรงนี้ค่ะมันก็ยิ่งจะยาก ยาก
ในการตรวจหาลายนิ้วมือแฝงภายหลัง ส่วนการตรวจหา ดี เอ็น เอ ผู้ก่อเหตุ
ในตัวผู้ตายก็สามารถตรวจหา ดี เอ็น เอ ของผู้ก่อเหตุได้เช่นในซอกเล็บของผู้ตาย
ตามเสื้อผ้าสิ่งของเครื่องใช้ที่ติดตัวผู้ตายและชิ้นส่วนที่หายไปค่ะ
หลักฐานของการที่จะบอกว่าใครเป็นคนทำให้ตายเนี่ย จุดที่มีที่แรกที่เกิดเหตุเนี่ย
จากเคสเนี้ยที่ศพเนี่ยจริงๆมี เพียงแต่ว่าระบบไทยไม่เอื้อ เช่นน้องอยู่ในสภาพเปลือยแบบเนี้ย
คือบริเวณที่มีการกระทำหรือเป็นการเอาศพมาทิ้งใช่ไหมคะ
เราจะสามารถใช้เครื่องมองเห็นคราบอสุจิขนอะไรประมาณนี้
เราก็ไม่มีโอกาสใช้แล้ว
จะกลับไปอีกทีนึงก็ถ้าผ่านฝนแล้วก็ไม่มีทาง

รองศาสตราจารย์ในแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี
ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ
ก็บอกว่าความยุ่งยากและอุปสรรคของคดีน้องชมพู่เนี่ยค่ะ
คือวัตถุพยานที่เก็บมาได้ตั้งแต่วันเจอศพมันไม่พอค่ะ
ไม่พอที่จะมัดตัวคนร้ายคือแม้จะยังสรุปไม่ได้ว่าน้องชมพู่ตายเอง
หรือถูกทำให้ตายแต่ค่อนข้างให้น้ำหนักว่า
ต้องมีคนพาน้องขึ้นไปบนเขา น้องไม่ได้เดินขึ้นไปเองแน่นอนเพราะถ้าขึ้นไปเองถอดเสื้อผ้าเองต้องเจอเสื้อ
ส่วนใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่อันนี้เป็นประเด็นที่
ก็ต้องตั้งข้อสันนิษฐานกันต่อไปเพราะสามารถเป็นไปได้จากทั้งคนใกล้ตัว
คนแปลกหน้าคือมันเป็นไปได้หมดถ้าถูกคนแปลกหน้ากระทำ
ต้องถูกทำให้ไม่สามารถส่งเสียงร้องด้วยการทำให้หมดสติ
แล้วหาสิ่งพรางตาคลุมร่างน้องขึ้นไปบนจุดที่พบศพ
วิธีนี้ตามร่างกายของน้องจะต้องทิ้งร่องรอยบางอย่างเอาไว้
แต่ปรากฏว่าไม่พบร่องรอยที่คนร้ายทำให้น้องสลบ
ส่วนเสื้อของน้องถ้าได้มาจะเป็นหลักฐานสำคัญ
สาวถึงตัวคนร้ายได้จริงหรือไม่ที่เรายังหากันอยู่แล้วหาไม่เจอ
เนี่ยนะอาจารย์บอกว่าไม่รู้ว่าเสื้อจะอยู่ในสภาพไหน
ถึงตอนนี้ถือว่าคดีนี้ยากค่ะ
รับเลยว่ายากและซับซ้อน
เพราะหลักฐานที่มีไม่สามารถมัดตัวคนร้ายได้เลย
และถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปนะคะ
อาจารย์บอกว่าคดีนี้อาจปิดไม่ลงด้วยซ้ำ อาจปิดไม่ลง ถามต่อไปว่าถ้าปิดไม่ลงแล้วยังไงต่อ อาจจะต้องถูกพักไปก่อนเพื่อรอหลักฐานเพิ่มเติม
รอผลการตรวจสอบที่ชัดเจนจากห้องปฏิบัติการเพิ่มเติมค่ะ
เนี่ยค่ะก็เป็นความเห็นของผู้เชี่ยวชาญทั้งในมุมของสืบสวน
แล้วก็ในมุมของนิติวิทยาศาสตร์ด้วย
คดีเนี่ยไม่ว่าอะไรก็ตามในการทำสำนวน

ในการที่จะมัดตัวคนร้ายแล้วก็ดำเนินการในกระบวนการยุติธรรมกันต่อไปนะคะ
ดูความเคลื่อนไหวของแม่น้องชมพู่กันบ้าง
จริงแล้วเนี่ยนอกจากจะต้องคอยนั่งรับแขกที่บ้าน
ไม่ว่าจะเป็นใครที่แวะเวียนมาให้กำลังใจต่างนานา
เป็นการโพสต์รูปครอบครัวโพสต์รูปน้องชมพู่
แล้วก็เขียนข้อความถึงน้องด้วยนะคะ
โดย มีการโพสต์ภาพน้องชมพู่พร้อมแคปชั่นเนี่ยค่ะเป็นภาพหลายๆอิริยาบถของน้อง
ทั้งที่เล่นของเล่นแล้วก็ที่น้องนอนหลับอยู่
ภาพแรกเป็นภาพน้องนอนหลับปุ๋ยเลยค่ะ
ข้างล่างขวาเห็นไหมคะอ่าที่สวมเสื้อสีฟ้า
นอนหลับแล้วก็กอดผ้านุ่มแสนรัก
คุณแม่เขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่าผ้านุ่มผืนนี้น้องติดมาก
ถามหาก่อนของเล่นอีก
แม่บอกว่าน้องไม่เคยเรียกร้องของเล่นใดให้พ่อแม่ลำบาก
ขอแค่มีผ้านุ่มสุดที่รักก็พอ
ส่วนภาพที่สองค่ะเป็นรูปที่น้องนั่งเล่นบนผ้าตรงลานดินหน้าบ้าน

น้องกำลังเอาช้อนพลาสติกตักเปลือกหอยที่อยู่ในขันพลาสติกนะคะ
ภาพที่สามเป็นภาพน้องชมพู่ถือมะเขือเทศในมือซ้าย
นี่ค่ะ อีกข้างก็ถือฝาถังพลาสติกเอาไว้
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมสังเกตจากภาพที่คุณแม่น้องโพสต์ลงมาเนี่ย
คือสิ่งที่น้องเล่นอย่างสนุกสนานมีความสุข
ก็เป็นของที่มีอยู่แล้วที่บ้าน ของเล่นเล็กน้อยน้อย ค่ะ
ผลมงผลไม้ที่บ้านหรือว่าผ้าห่มสุดที่รักของน้อง
ไม่ได้เป็นของแพงที่ต้องเดือดร้อนคุณพ่อคุณแม่ไปเก็บเงินหาซื้อมาให้
กลับไปอีกสองวันค่ะคุณแม่ก็มีการโพสต์ภาพครอบครัวด้วยนะคะ
แล้วก็มีน้องชมพู่อยู่ในนั้นด้วยเขียนข้อความเอาไว้ภาพนี้เลยค่ะ
เขียนข้อความบอกว่าถึงจะจนเราก็มีความสุข
ลูกคือน้ำมันเชื้อเพลิงที่คอยเติมพลังให้พ่อแม่ในทุกวัน
เป็นภาพครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าในห้องนะคะ
แล้วก็มีภาพน้องชมพู่นอนหลับปุ๋ยเลยคาอกคุณของพี่สาวน้องสดิ้ง
ที่หน้าบ้านที่เปรย์หน้าบ้านที่เขาชอบไปเล่นกัน
และอีกภาพก็เป็นภาพน้องชมพู่เล่นกับน้องสดิ้งนะคะ
เอามือจับนายนี่เป็นภาพที่น้องชมพู่นอนหลับคาอกพี่สาวอะค่ะที่เปรย์หน้าบ้าน
คือครอบครัวเนี่ยสนิทสนมแล้วก็รักใคร่กันดี
นี่นะคะ มีภาพที่น้องเล่นกับพี่ด้วยเนี่ยค่ะเอามือจับแก้มพี่สาวพี่สาวก็ยิ้ม
คือต่อให้เราเบลอก็คงเห็นคุณผู้ชมคงเห็นนะคะว่าพี่สาวยิ้มกว้าง
ยิ้มเห็นฟันเลยนะคะแล้วก็อีกภาพหนึ่งเป็นภาพที่น้องชมพู่เนี่ย
นั่งเล่นตรงแคร่ห้อยสร้อยพระนางกวักมัดจุกน่ารักเชียวดูสิเอ็นดู อืม
เห็นภาพน่ารักของน้องชมพู่แบบนี้แล้วสะเทือนใจไงคะ ใช่
แล้วก็ยิ่งอยากจะให้จับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดคือทุกคนอยากเห็นหน้าคนร้าย
ใช่ค่ะ อยากรู้สาเหตุว่าก่อเหตุไปเพราะอะไรนะคะแต่มันมีมุมนึงค่ะ
มีคนวิพากษ์วิจารณ์ครอบครัวของน้องชมพู่อะค่ะบอกว่าได้มีการรับบริจาค
มีเงินบริจาคตั้งสองล้านบาทแน่ เนี่ย เรื่องนี้คุณแม่เลยบอกว่านี่ไง อืม
แม่เอาสมุดบัญชีธนาคารมาให้ดูเลย แม่ไม่มีหรอก โอ้โห
เงินรับบริจาคอะไรตั้งสองล้านเนี่ยแม่ไม่เคยเปิดรับบริจาค
แม่ไม่เคยไปให้เลขบัญชีที่ไหน จริงเพราะตั้งแต่เราอ่านข่าวน้องชมพู่มาเนี่ย
ไม่เคยมีขึ้นเบอร์นะว่าขอรับบริจาคในบัญชีชื่อนี้นั้นโน้นอะไร
เดี๋ยวลองดูมีเงินอยู่ในบัญชีเท่าไหร่นะแม่บอกแม่ขอชี้แจงนะคะ
คุณนฤทธิ์ทีมข่าวของเราไปคุยกับแม่นะคะแม่หยิบมาคือแม่บอกว่า
อันนี้คือทั้งหมดที่มีนะสมุดบัญชีทั้งหมดที่มีเอามาให้ดูหมดเลย
คือมันมีข่าวว่าหลังจากที่น้องชมพู่เสียชีวิต
แล้วมีคนบริจาคเหมือนกับญาติญาติโพสต์ในช่วงงานศพของน้องอะค่ะ
แล้วก็พูดในลักษณะที่ว่าญาติคนไหนไม่มีเวลา
เงินมาช่วยเหลือได้นะก็เลยมีคนใจดีโอนไปเยอะ
คุณแม่เลยบอกว่าตอนนี้มีอยู่สี่บัญชี
มีเงินรวมทั้งหมดทั้งสี่บัญชีหนึ่งแสนบาทเท่านั้น
ซึ่งก็ยอมรับว่าเป็นเงินที่มีคนมาบริจาคให้ส่วนหนึ่ง
ในช่วงที่มีการจัดงานศพให้กับน้องชมพู่
แต่มันไม่ใช่สองล้านบาทอย่างที่มีข่าว
แม่ของน้องชมพู่บอกว่าไม่คิดจะขอลูกกินหรือเปิดรับบริจาคนะ
อันนี้คือยอดเงินนะคะ แม่บอกแม่ไม่ได้อยากรวย
ทุกวันนี้ครอบครัวก็พออยู่พอกิน
เสียลูกสาวไปคนนึงนี่คือความสูญเสียที่สุดของครอบครัวแล้ว
อย่ามาปรักปรำแม่ในเรื่องของเงินบริจาคค่ะ แม่ตอนนี้แม่มีเงินอยู่แสนนึง ค่ะจริงๆเงินที่โอนมาน่ะ รวมทั้งเงิน เงินที่พมให้แม่มาด้วยนะห้าพันแล้วก็เงินแม่ที่มีอยู่ใน
รวมแล้วแสนเดียวค่ะแม่ยังไม่เคยเห็นเลขสองล้านเลยมันเป็นยังไงแม่ไม่รู้ว่าแม่ต้องเรียกร้องเงินจากคนอื่นได้ด้วยเหรอลูกเราตายน่ะ แม่จะสามารถเรียกเงินคนอื่นได้เหรอ
แต่เงินที่คนให้มาคือมันคือน้ำใจล้วนค่ะแม่ไม่ได้เรียกร้องอะไร
ส่วนพ่อของน้องชมพู่ค่ะคุณพ่ออนามัยวงศรีชา
ก็ชี้แจงนะคะว่าช่วงเวลาระหว่างตัวพ่อกับตัวพ่อแบมเนี่ย
เขาก็ไม่รู้ว่าเจอกันตอนกี่โมงจำได้ว่าเจอพ่อแบมหลังจากที่รู้ว่าแม่น้องชมพู่บอกให้เขากลับบ้าน
แล้วก็รู้ว่าลูกสาวหายตัวไปเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปถามหลายบ้าน
รวมถึงบ้านของพ่อแบมซึ่งในช่วงเวลาหลังจากน้องชมพู่หายตัวไปยืนยันว่า
แบมอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนเขาก็ยังสอบถามพ่อแบมด้วยว่าเห็นลูกสาวไหม
แบมบอกว่าไม่เห็นเห็นแต่ลุงพลไปกรีดยาง
ก็เลยขี่จักรยานยนต์ไปถามต่อที่บ้านลุงพลแต่ก็ไม่เจอลุงพลอีก
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปตามที่ซอยรอบบ้านก็ไม่เจอตัวลูกสาวค่ะ
ผมก็กลับมาแล้วก็ไปตามหา แล้วก็ พบ เข้าไปที่บ้านพ่อแบมแล้วก็ถามพ่อแบม
ถามแค่ว่าเห็นลูกผมไหม แล้วเขาบอกว่าไงฮะ เขาไม่เห็นนะ
แล้วก็พ่อแบมว่าให้ไปถามลุงพลอยู่สวนยาง แล้วพ่อพ่อก็ไปหาก็ไม่เห็น
ตราบใดที่ยังจับคนร้ายไม่ได้เราก็ต้องยังเกาะติดและติดตาม
ความคืบหน้านะคะก็ต้องเป็นกำลังใจให้ตำรวจและทุกภาคส่วนที่พยายามทำงานอย่างหนัก
เพื่อที่จะนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวน้องชมพู่ก็ติดตามกับเราได้